มาดูกรณีนี้ฮะหมูหาย
แม่ค้าพ่อค้าเตรียมหมูจะขาย
แล้วก็มีการเตรียมหัวหมูเนี่ย
ขนขึ้นรถไปแล้วเพื่อจะเอาไปส่งให้กับลูกค้า
ปรากฏแค่วางไว้แป๊บเดียวเอ้าหัวหมูก็หาย เอ้า
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดสดพาเจริญนะ
เขตเทศบาลแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ที่หายหายไปเหล่านี้บางส่วนได้คืน
เพราะจับตัวหัวขโมยที่ขโมยหัวหมูไปได้

ใช่ฮะคนงานเขียงหมูควบคุมตัวนายอาเจ
ไม่มีนามสกุลอายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมา
พร้อมด้วยของกลางเนื้อหมูเอ่ย

แล้วก็ให้ตำรวจสพแม่สอดมาตรวจสอบ
แล้วก็นำตัวนายอาเจไปดำเนินคดีนะครับ
จากการสอบถามเจ้าของเขียงหมูเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้มาบ้างแล้วนะได้คืนมาบ้างแล้ว

แต่มันมีหัวหมูหัวหนึ่งหายไปหนึ่งหัว
แล้วก็ถามนายอาเจแล้วอาเจไม่ตอบเลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องควบคุมตัวนายอาเจ

เดี๋ยวนายอาเจจะถูกรุมประชาธรรมฟาดด้วยหัวหมู
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวไปที่สพก่อน

แล้วบอกว่าหมูหายเป็นประจำเนี่ย
เข้ามาแบบรุมนายอาเจเยอะมาก

คือคุณป้ารำเภยนาวิกาอายุห้าสิบสี่ปี
คุณป้าก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามีลูกค้าขาประจำ
มาซื้อเนื้อหมูและหัวหมูสองหัว
โดยลูกน้องขนไปใส่ไว้ที่ท้ายรถพลิกอัพ

จากนั้นลูกค้าก็ขอเดินซื้อของจนครบ

มาบอกเจ้าของร้านเจ๊เอาหัวหมูนะเหมือนเดิมนะเนื้อหมูเนี่ยเอาไปไว้ที่รถเลย
ลูกน้องก็ขนไปใส่ให้แล้วก็ลูกค้าก็เดินเลือกซื้อผักเผือกอะไรให้ครบสิ้น
ถึงจะขับกลับไปนะฮะแต่จู่ๆลูกค้านะพอถึงบ้านไปแล้ว
โทรมาบอกเจ๊ว่าเจ๊ เจ๊เอาหมูใส่ให้ครบหรือเปล่าเนี่ย เพราะ ค่ะ อ่า
พอมาถึงบ้านเอาของลงเนี่ย พบแต่เพียงหัวหมูหัวเดียว
อกนั้นไม่มีเลยจริงมันต้องมีหัวหมูสองหัวไม่ใช่เหรอ
เนื้อหมูอื่นอีกมันหายไปไหนอะเจ๊เนี่ยครับเจ๊
เนี่ย ก็เลยถามลูกน้อง ลูกน้องซึ่งกำลังออกไปส่งหมูให้ลูกค้าอีกเจ้าพอดี
ไปพบเห็นนายอาเจกำลังเดินหิ้วถุงหมูเหมือนกับของที่มันหายไป

ลูกน้องเจ๊ก็เลยไปควบคุมนายอาเจกลับมา
เอามาพิสูจน์ซิว่าเป็นหมูของร้านเจ๊หรือเปล่า
สรุปว่าเป็นหมูของร้านเจ๊แล้วก็หัวหมูหัวหนึ่งของร้านเจ๊เหมือนกัน

เท่ากับว่านายอาเจไปขโมยจากบนรถของลูกค้า
เข้าใจไหมฮะ ฟังเสียงเจ๊เขาหน่อยนะฮะเจ๊ลำเพยครับ เขาซื้อหัวหมูสองหัวแล้วหมูถุงนึงก็ได้แค่หัวหมูหัวเดียวเขาก็โทรมาหาเราก็แปลกใจ ขโมยที่ไหน อ๋อหลังรถที่จอดข้างนอกเนี่ยนะอ๋อเอาเอาหมูไปกับหัวหมู หลังรถเขา ที่เราไปส่งอะ
นี้มาลักบ่อยไหม ไม่เคยเห็นหน้านะ ไม่รู้มันลักตรงไหนแต่เพิ่งเคยเห็นเนี่ย อันนี้แหละครับเจ๊ลำเพยยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้ยิ่งขายของไม่ดีอยู่
ของหายทุกวันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายอาเจซะหน่อย
ซึ่งนายอาเจตอนนี้เจอข้อหาเพียบเลยฮะ

ฝ่าฝืนประกาศโรคติดต่อร้ายแรงจังหวัดตากด้วยนะครับ